พี่อ๋อมสกาวใจคุณแม่สุดสวยของเราค่ะ

นะเพราะอะไรรู้ไหมคะโดนคนจิตป่วนนี่แหละค่ะ
ตัดต่อภาพนะคะตัดต่อภาพของเธอกับน้องจอมทัพ
ลูกชายวัยสองขวบสิบเดือนค่ะ
คือเอาไปทำเป็นลักษณะอนาจารย์นะคะ
เหมือนสื่อความหมายลักษณะว่าแม่ลูกมีเพศสัมพันธ์กันน่ะ

วันนี้ค่ะพี่อ๋อมสกาวใจนะคะเลยเดินทางไปร้องทุกข์ที่ปอทค่ะ
เล่ารายละเอียดให้ฟังเลยนะคะว่าภาพที่ถูกนำไปตัดต่อ
แล้วถูกนำหน้าไปตัดต่อลงในภาพอนาจารย์นะคะ
ตอนแรกไม่รู้หรอกมีแฟนคลับส่งภาพให้ดูตกใจช็อกมาก
ในฐานะหัวอกคนเป็นแม่รับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ต้องรีบมาจัดการค่ะเพื่อไม่ให้ตัวเองเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ
เมืองต้นนะคะเจ้าที่ได้สอบปากคำและรวบรวมหลักฐาน
เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่นำภาพตัดต่อไปโพสต์ค่ะ
ซึ่งเข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
แล้วก็ความผิดฐานตัดต่อภาพผู้อื่นไปโพสต์

ค่ะ คือมันมีลูกมาเกี่ยวข้องแล้วก็เราเป็นแม่ด้วยอะ
แล้วลูกคือยังเด็กอยู่ยังไม่รู้ภาษีภาษา
แล้วถ้าเกิดว่าโตมาแล้วภาพนี้มันหลุดออกไป
แล้วก็เพื่อนเขาเห็นเขาจะเข้าใจหรือเปล่า

เราก็ต้องอาจจะออกมาปกป้องในส่วนนี้นะคะ

จิตใจทำด้วยอะไรคนเอารูปไปโพสต์เนี่ย

ดูเอาไว้นะแจ้งความเอาถึงที่สุดเลยแบบนี้คุณผู้ชม